โคราชนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไปก่อเหตุ
วิ่งราวทองน้ำหนักสามบาทจากห้างนะฮะ
แต่จักรยานยนต์ที่เอาไปใช้เนี่ยเป็นจักรยานยนต์ของเมีย
เขาก็สืบจนรู้นั่นแหละนะครับสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ นายชยุทธ อินยังดีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะตำรวจสภ.โพกลางที่นครราชสีมาคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เมื่อช่วงบ่าย ยี่สิบสอง กันยายนนะครับที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับนายชยุทธเนี่ย มาวิ่งราวสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสามบาทนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุนะฮะ เกือบบ่ายสี่นี่นะฮะ ทำทีเป็นยืนคุยโทรศัพท์
เห็นไหมฮะมีลูกค้าอีกคนนึงมาดูทองอยู่
ขอดูสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสามบาท
สาขาสามแยกปักทงชัย นี่แล้วไปแล้วนะฮะ
ขอดูทองแล้วไปเลย ทำเป็นแกล้งคุยโทรศัพท์
แล้วจังหวะกำลังหยิบดูอยู่เนี่ยสร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาท
วิ่งไปเลย แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่หลบหนีไป อ่านี่ฮะ แล้วจักรยานยนต์คันนี้นี่ฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นี่แหละ ตำรวจเขาก็แกะรอยจากตรงนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ ดูจาก แผ่นป้ายทะเบียนต่าง
จักรยานยนต์ต่าง จนสืบทราบว่า ชื่อผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์คันนี้
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่คนก่อเหตุเป็นผู้ชาย
ก็ไล่ต่อนะฮะ ทำให้ทราบว่าเจ้าของรถเนี่ย
เป็นภรรยาของนายชยุทธ ก็เลยไปติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
ตอนนั้นทำงานอยู่ในโรงงานนะฮะที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ ชิงสร้อยข้อมือทองคำไป ค่ะ
ดูอยู่แล้วก็ฟึ๊บแล้ววิ่งไปเลยนะฮะ คือนายชยุทธเนี่ยสารภาพนะครับ อ่านี่
บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงนะครับอ้างว่ามีปัญหาหนี้สิน
ต้องการหาเงินเลี้ยงลูกและครอบครัว ไม่มีเงินใช้จ่าย ก่อเหตุเพียงคนเดียว ค่ะ
เมียที่เป็นเจ้าของจักรยานยนต์ไม่รู้เรื่อง หลังจากก่อเหตุแล้วทองที่ได้ตรงนี้เนี่ย
เอาไปขายที่ร้านทองอีกร้านหนึ่งนี่ฮะ ขายได้แปดหมื่นสอง
น้ำหนักสามบาทนะครับและเอาไปใช้หนี้เกือบหมดแล้ว
อ้าวก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป คือการก่อเหตุอย่างนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าคุณบอกมีหนี้มีสินอะไรต่างนานามาแก้ปัญหาอย่างนี้หนักกว่าเดิมฮะ